เรื่องของงานใหญ่งานที่แบบว่ามันมีสีสัน
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่าหลายจังหวัด
เขาจัดเทศกาลผลไม้แล้วก็วัฒนธรรมประจำจังหวัดขึ้น
แต่ว่าที่จังหวัดสะแก้วโอ้โหเขาก็มีเหมือนกัน
และที่สำคัญในงานนะครับเขามีการแข่งขันกันด้วย
แต่ว่าจะเป็นการแข่งขันอะไรไปติดตามภาพกันเลย
แข็งแรง

นี่คินแอนเจิกหรือเปล่าคุณ สุดไม่ใช่ยกน้ำหนัก

ยกขึ้นมาแล้วถือให้ได้นานที่สุดนี่คือกฎกติกามารยาทของการแข่งขัน

เออเป็นไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังทึ่งว่า
ยกขึ้นแล้วเนี่ยต้องถือค้างชูค้างไว้แบบนี้ด้วยเหรอ?
ใช่แล้ว ไม่มีครับเป็นถังเปล่า ในถังมีนมไหม
แค่นั้นก็หนักแล้วถูกไหม ใช่แล้ว มันเมื่อยอะ
คือก่อนที่จะยกเนี่ยนะต้องดื่มนมเข้าไปหนึ่งกล่อง
ดื่มแล้วมันจะมีพลังไงพอมีพลังปุ๊บก็ยกขึ้นไปใครถือได้นานสุดเป็นผู้ชนะ
ก็จะได้ผู้ที่เข้ารอบมาในช่วงแรกนะครับก็รับรางวัลไปเลยคนละ๕๐๐
บาทสำหรับจำนวนผู้ที่ผ่านเข้ารอบเสร็จปั๊บมาแข่งขันในรอบต่อไป
เพื่อหาผู้ชนะเลิศโอ้โหคนชนะเลิศนะครับได้รางวัลหนึ่งหมื่นบาท
สุดยอดเลย ส่งคุณชนะไปแข่งดีไหม?
ดีเลยครับผมชอบอยู่แล้วในการดื่มนมเรื่องสุลงสุราเรื่องของเครื่องดื่มมืนเมา
ดื่มแล้วมันขมเพราะฉะนั้นดื่มนมดีกว่านะจ๊ะ

เอาล่ะแล้วก็นอกจากกิจกรรมสุดมันอย่างที่เห็นไปแล้วนะครับ
ในงานนี้ยังมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีต่างของดีเมืองสะแก้วด้วย
เป็นการส่งเสริมช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในท้องถิ่นให้คึกคักมีสีสันในช่วงฤดูกาลผลไม้
ช่วงนี้ผลไม้ออกมาเยอะไงเห็นไหมมีมะม่วงเมื่อสักครู่
มะม่วงไงช่วงนี้หน้าร้อนเนอะ
นี่น่าจะเป็นมะม่วงมันเขียวเสวย

สุดยอดพอฟังแล้วน้ำลายไหลเลยทีเดียวนะครับ

แล้วก็เป็นของดีของเด็ดที่นั่นเขามีมาวางขายกันเพียบเลยครับ
นักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวกันได้นะครับในงานนี้
งานเทศกาลผลไม้และของดีวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
จัดกันในวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเมษายนนี้นะครับ
อยู่ที่ไหนบริเวณสนามข้างที่ว่าการอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
ไปกันได้เลยหนึ่งถึงเจ็ดเมษายนนี้นะ
มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ